มีคนร้ายซึ่งก็เป็นนุ่มกู้ภัย
มากระหน่ำยิงลูกชายของนักร้องเพลงเพื่อชีวิต

พลเมืองดีแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัย
มูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุยเนี่ย

นายณัฐพลเมืองนินหรือว่าหมูอายุ ยี่สิบหก ปี เพราะว่าถูกคนร้ายเนี่ยมาก่อเหตุยิง
บนถนนทวีราชภักดีก่อนจะถึงโรงเรียนเกาะสมุยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อเย็นวานนี้เนี่ยนะคะ
ช่วยกันปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตนายนัทพลได้
สุดท้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ ซึ่งตำรวจภูธรเกาะสมุยและก็ทีมแพทย์
ก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยมีถูกแผลมีแผล
ถูกยิงบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำตัวห้านัดแล้วก็เจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมค่ะ
แล้วก็มีดสปาต้าของผู้ตายนะตกอยู่ในที่เกิดเหตุอีกหนึ่งเล่ม
ตำรวจเก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะและจากการสอบถามพยานเนี่ย
บอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะเป็นชายไทยอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
วันที่ก่อเหตุเนี่ยขับรถตู้สีขาว ทะเบียนสุราษฎร์ธานีเป็นรถตู้แต่งนะ
อุปกรณ์เหมือนกับเป็นหน่วยรถกู้ภัยแต่งอยู่ที่รถตู้
และก่อนเกิดเหตุก็เห็นว่าผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
คุยแล้วก็เถียงกับคนที่ขับรถตู้หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังรัวหลายนัดเลยค่ะ
แล้วรถตู้สีขาวก็ขับหลบหนีไปทางตลาดบ้านหน้าทอน
และตรวจสอบประวัตินะคะผู้ตายเนี่ยเป็นลูกของแมวใบจากไทย
เป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังที่เกาะสมุยเลย
ทีนี้ตำรวจได้ข้อมูลเกี่ยวกับรถตู้แล้วก็แต่งเหมือนเป็นรถกู้ภัยแล้ว
ก็ตามสืบพวกรถกู้ภัยนี่แหละครับว่าผู้ก่อเหตุเป็นพนักงานกู้ภัยหรือเปล่า
ก็ไปตามจับได้คือนาย ณัฐดนัยเอกสิริอายุ ยี่สิบ ปี เขาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยค่ะ ครับ
จับตัวได้บนเขาตลิ่งงามเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็อ้างว่าถูกผู้ตายเนี่ยนะ
ข่มขู่จะทำร้ายเป็นประจำเลยแล้วก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยก็ขับรถสวนกันนะคะ
รถตู้กับรถมอเตอร์ไซค์แล้วผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมานะ
เอามีดมาเคาะกระจกทำให้นายณัฐดนัยเนี่ยยิงขู่แล้วก็ขับรถหนี
แต่ผู้ตายตามมาอีกค่ะจนทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ทำให้นายนัทธดันัยยิงผู้ตายไปหลายนัด
และตำรวจก็คุมตัวไปที่สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ